ตอนนี้เนี่ยนะครับทางแม่ของคุณขวัญก็ได้มีการออกมาพูดเรียบร้อยแล้วนะครับ
รักลูกเสมอแม่ขวัญยันปัญหาไม่ใช่เรื่องเงินนะฮะ
ให้ลูกใช้เดือนละสี่แสนว่าอย่างนั้น

หรอกนางพูดไปอย่างนั้นเองไม่ได้ถึงหรอก

เจอกระแสถล่มหนักมากตอนนี้นะสำหรับคุณแม่ปรานีภูลเกิดนะฮะ

กลายเป็นคุณแม่ใจร้ายในสายตาของสังคมขณะนี้

โดยสาวขวัญเปิดใจถึงปัญหาในครอบครัวที่ต้องมาพังเพราะอำนาจเงินตัวเดียวนะครับ
แต่ว่าล่าสุดนะครับหลังจากที่น้องขวัญได้มีการออกมาพูดไปแล้วนะฮะ
คุณแม่แอ๊วปรานีนะฮะได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับสำนักข่าวสำนักหนึ่งว่า
เรื่องที่ขวัญบอกว่าตัวเขาไม่มีเงินใช้ไม่มีทรัพย์สินส่วนตัว

จริงแม่ไม่อยากพูดเรื่องนี้
เพราะเดี๋ยวจะคุยกันเองข้างในครอบครัว

อีกอย่างเรื่องการจัดการเงินในครอบครัว

มาตั้งแต่ขวัญเนี่ยยังเด็กอยู่แล้วด้วย
ตั้งแต่ขวัญอายุสามขวบนะครับ

แล้วการที่แม่เนี่ยจะไปจัดแจงอะไร

ที่จะต้องอยากจะมารู้มาเห็น

ถามว่าทำไมแม่ต้องทำ

คือมันเป็นหน้าที่ของแม่ที่ดูแลลูก
แล้วอยู่ดีจะมาเปลี่ยนแปลง
จะเอาจะเอาไปให้ใครดูเหรอ

แม่เอาเงินไว้ให้ลูกใช้คนเดียว
แต่ไม่ได้ให้คนอื่นมาใช้ด้วย
แต่ก่อนการดูแลแต่ก่อนในการดูแลของแม่

ถ้าจะทำลิปสติกก็มาเอาเงินที่แม่แค่นั้นเอง
แต่ตอนนี้เขาก็มารับเงินของละครไปแล้ว

เออ

ไปลาดหลุมแก้วเดี๋ยวไปช่องเจ็ดไปอะไรอย่างนี้
แล้วก็ส่วนเรื่องเงินน้องไม่เคยรู้เลย

คือเนี่ยน้องก็จะไม่รู้เลยว่าน้องได้ค่าตัวอะไรเท่าไห

แต่เพิ่งที่น้องเพิ่งดูแลตัวเองก็คือประมาณแบบ
เข้ามาปีห้าเก้าเมื่อ สามสี่ เดือนที่ผ่านมา

ถ้าขวัญกับก๊อฟพิชยะจะคบกันต่อแม่จะว่าไง
นี่นักข่าวก็กล้าถามนะ

อันนี้ไม่ต้องเอามายุ่งกับครอบครัวของเราได้ไหม

คนอื่นไม่เกี่ยวแล้วฝากบอกอยากให้ขวัญเนี่ยทำใจให้หนักแน่นหน่อย
ทุกวันนี้เนี่ยยังให้เงินเดือนขวัญเดือนละสี่หมื่นอยู่ไหม
แม่ตอบสวนกลับมาทันทีสี่แสน แล้วก็วางหูไป

เพราะว่าต้องตัดสายเพราะมีสายรออีกหลายสาย
แต่ผมผมถามหน่อยคุณแองจี้เมื่อกี้เนี่ยคุณโปรยมาให้ผมพูดหน่อยว่า
ตกลงคือคุณแม่ออกมาบอกเหรอว่าขวัญอยู่บ้านค่ะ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

คือตอนนี้ลูกแก้วเองก็โดนจับผิดหลายข้อหาเหมือนกันถูกไหมฮะ
อย่างกรณีที่ล่าสุดเนี่ยบอกว่าคุณลูกแก้วได้มีการไปเรียนต่างประเทศนู่นนี่นั่น
ก็คือมองว่าเป็นเงินของคุณขวัญหรือเปล่าที่คุณขวัญส่งไปเรียน
แต่คุณลูกแก้วก็ได้มีการออกบอกว่าไม่ใช่
เป็นเงินของเขาที่เขาเก็บเงินเก็บเงินมาทำงานมาเก็บเงินแล้วก็ได้ส่งตัวเองไปเรียน
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็มีสื่อบางสื่อเนี่ยก็ได้มีการเอาข้อความเก่าๆของคุณพ่อ
พ่อของคุณขวัญที่ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยนะฮะตอนที่ไปออกรายการเจาะใจเนี่ย
ออกมาให้ดูบอกว่าอ้าวตอนนั้นคุณพ่อเขาเป็นคนพูดเอง
ไม่ใช่เหรอว่าครอบครัวเราเหมือนกับพ่อเองก็แบบไม่ได้

ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางลูกคนโตคือน้องแก้วเนี่ยอยากไปเรียนต่างประเทศ
ขวัญคิดว่ายังไงขวัญจะให้ไหมอะไรอย่างนี้
ขวัญบอกขวัญให้ขวัญยอมให้พี่ไปเรียน
ก็คือเหมือนกับ พอ จบแล้ว จบแล้วอยู่กับสามีที่ออสเตรเลีย ก็ใช้เงินของ จบแล้ว นี่เขาเรียนจบแล้วเหรอ นี่อยากรู้จังเลยอะ อันนี้เป็นอยากรู้ส่วนตัวนะ ตอนที่แม่เขาบอกอะนะฮะ แม่ปราณีเขาบอกบอกว่ารักลูก ถ้าสมมติรักลูกเนี่ยทำไมถึงพู เรื่องอะไร ค่ะ
ถ้าฉันสร้างได้ฉันก็ทำลายได้เอออันนี้สงสัย คือ ถ้าสมมุติว่า รักลูกแม่ที่รักลูกเนี่ย ไม่ควร เออใช่ไหม เออนะครับหนึ่งเนี่ยคืออยากรู้อันนี้นี่อันนี้ อืม เอออยาก ให้อยากมันไม่ พูดอย่างนี้ อยากถามเหมือนกันนะ
ก็อยากรู้คือดิฉันก็มีสื่อของดิฉันเนี่ยนะทุกคนก็แบบว่า

แม่ถ้าจับใดที่แช่งชักหรือว่าพูดไม่ดีกับลูก ลูกก็เป็นอย่างนั้นได้เลยทันทีนะจะบอกให้แม่นี่

ทำไมทุกคนรู้เรื่องกันทั้งประเทศ

อีกอันหนึ่ง ไม่ไม่ไม่อีกมันมีอีกสาม ข้ออีก สามข้อเป็นสามประเด็นซึ่ง ดิฉัน เออซึ่งดิ เอ๊ะหลายอันนะเนี่ย อืม อืม อืมอืมที่พี่สงสัยอืม
เลยเป็นประเด็นใหญ่ๆห้าข้อเนี่ยอีกสามคือจะเอาไปให้ใครดู เออจะเอาไปให้ใครดู จะเอาไปให้ใคร เวลาลูกไปไปไปไป คือเวลาเวลาเขาถามบอกว่าทำไมไม่ต้อง กลัวลูกโดนผู้ชายหลอก ที่แม่ถาม
อกใช่ไหม หรือยังไง กลัวกลัวโดนลูกเออใช่ไหมคะ เออจะดูแลไม่ได้ ประมาณนั้น ก็เนี่ยไม่ก็คงคิดว่าลูกดูดูดูแลตัวเองไม่ได้

แล้วทำไมตอนที่ขวัญออกมาให้สัมภาษณ์จึง
มีความรู้สึกว่าน้อยใจแล้วก็ร้องไห้
ก็จะให้เงินแต่ขวัญเขาออกมาพูดเขาบอกเลยบอกว่า

ทั้งที่เป็นเงินของขวัญแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขวัญจะเริ่มต้นเก็บเงินเอง
มันมองในลักษณะแบบนี้แสดงว่าขวัญโกหกใช่ไหม
แสดงว่าแม่พยายามจะทำให้ขวัญเนี่ยเป็นคนที่กลายเป็นคนพูดโกหกใช่ไหม
แม่รักลูกไหมอันนี้ก็ต้องถามกลับไปอีก
ถึงได้ออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ได้
อีกอันสุดท้ายนักข่าวถามถึงเรื่องผู้ชาย
อารมณ์เสียขึ้นมาทันทีเลยว่า

แสดงว่าแม่ไม่ชอบก๊อฟใช่ไหม

อันนี้นี่คือประเด็นใหญ่ที่ดิฉันจับหลักทั้งหมดทั้งปวง
เรื่องเก่า นึกออกไหมทั้งหมดทั้งมวลคือ
คือมันจะมีปัญหามาก่อนนู่นนี่นั่นต่างนานาอะไรอย่างนี้
จริงแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งห้าอันเนี่ย
ลองกลับไปแล้วก็ไปถามตัวเองสิว่า
มัน มาจากไหนยังไงที่มันเกิดขึ้นมาจากไหน
แค่นี้เองง่ายจริงบ้านฉันก็มีปัญหา
แต่จริง คนทั้ง ประเทศ ไม่เห็นรู้เลยว่าปัญหา ของฉัน เป็นยังไงมันเป็น ปัญหาภายในครอบครัว มันเป็นเรื่องใน ครอบครัว
แต่จริงแล้วนะคือทุกคนเขาก็มองกันอย่างนี้ว่า
ขวัญโตแล้วอายุมันสามสิบแล้วนะ

หรือว่าการที่จะต้องออกไปเผชิญโลกเองมันก็ต้องมี

แล้วคุณก๊อฟเนี่ยอาจจะสมมติ สมมตินะไม่ดีอย่างที่แม่ไม่ชอบ ก็ต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองถ้าวันหนึ่งขวัญเสียใจแม่ต่างหากที่คนต้องคอยปลอบ แต่ไม่ใช่มาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้อย่างนี้ถ้าไปอย่างนี้ ไม่ดีเขาก็ต้องเรียนรู้ ด้วยตัวก็ให้เรียนรู้ไปเออ
ฉันไม่ให้อะไรไป นู่นนี่เราออกมามีปัญหากันนี้ ก็อาจจะไม่ถูก เออ เอางี้
พ่อแม่ของวุ้นเส้นเขาก็คงจะคิดอย่างนี้เหมือนกัน
ก็เพราะตอนนี้พอวุ้นเส้นก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว

ใช่ไหมก็นี่ไงคือเขาก็ปล่อยแล้วไง
ก็ปล่อยให้ไปเป็นมีชีวิตของตัวเองไปมีครอบครัวไปแต่งงานไปอะไร
กลับไปถามพ่อแม่ของวุ้นเส้นสิเขาก็มีความรู้สึกว่าแม่แต่ว่าไม่เป็นไร
มันเป็นสิ่งที่ลูกทำให้โอกาสกับลูกไป
ให้เขาไปเรียนรู้เหมือนอย่างที่อีแก่อย่างเราอย่างคุณเนี่ย

ถ้าตามใดในชีวิตนี้ไม่เคยเรียนรู้เธอก็จะแก้ปัญหาในชีวิตของตัวเองไม่ได้
เธอไปตีโพยตีพายทำไมในเมื่อเธอเองก็เคยผิดมาในชีวิตเหมือนกัน
พอลูกตัวเองจะทำก็ไม่ได้ไปห้ามปลาม
อ้าวแล้วเมื่อก่อนหน้านี้ทำไมแกทำอะ
ฉันขอถามเวลาเวลาพ่อแม่ทุกคนด่าลูกตัวเองนะว่า

ฉันพูดเลยบอกเมื่อก่อนแกก็ทำแบบนี้
และแกไปตีโพยตีพายทำไมปล่อยให้เขาเป็นไป

แกก็ต้องสอนให้แบบชนิดที่เรียกว่าผ้าขาวนั้นขาวชิบหายเลย
แกสอนได้ไหมฟังเธอเองเธอก็สอนไม่ได้
เพราะเธอก็เป็นด่างเหมือนกันในภาพนั้น
ผมก็จะไม่นั่นไงผมก็จะแบบว่าเออลูกอยากทำลูกก็ทำไป เธอเข้าใจนี่
นี่คือชีวิตมนุษย์นี่ใช่นี่คือชีวิตมนุษย์

ไม่ได้ตราบใดที่คุณยังมีรักโรคโกรธหลงทั้งหมดทั้งปวง
ขึ้นมาให้ได้หมดทุกสิ่งทุกสิ่งอย่างแล้วเราก็ค่อยมา มีเหตุและมีผลทีหลัง อะอืม
ไม่ได้เป็นต้องเสียใจทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ในโลกนี้
นี่ขอพูดแบบว่าสุดเลยนะ

พี่แต่หนูก็หนูเนี่ยประสบการณ์แล้วก็

บังคับไม่ได้ใครเองเนี่ยมันเลี้ยงได้หมดทุกอย่างอะนึกออก

นี่ถ้าไม่พอใจก็มาเจอกันได้นะไม่ว่า

เรื่องของความกระตันยูกับอักกะตัน

ตอนที่แม่ท้องเนี่ย
ลูกขอให้ท้องหรือเปล่า
ใครใครอยากท้อง

ดังนั้นเมื่อท้องแล้วลูกออกมา

แล้วคุณต้องให้ความรัก

เมื่อคุณให้ความรักเขามากขนาดไหน

ลูกก็จะต้องกระตันอยู่แม่แน่นอน

แบบว่าจริงใจและอย่างเต็มที่ ก็ได้

โรงเรียนสอนเด็กเนี่ยแล้วพี่ม้าเนี่ยเป็นอาจารย์ใหญ่

ได้นะแต่ว่าหัวฉันคงหนอกทั้งหัว